คุณผู้ชมครับจากกรณีที่ลุงวัยหกสิบเอ็ดปีคนหนึ่งเดินเข้าไปในซอย
แล้วก็ถูกผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ด้วยความที่อัดอั้นมานานจากเหตุการณ์ที่เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้
ทำให้ลุงใช้ปืนที่พกไว้ในถุงพลาสติกยิงเข้าใส่ผู้ชายคนนี้จนเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ญาติของผู้ตายได้ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่หลายคนได้เห็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มองว่าฝ่ายผู้ตายนั้นไปหาเรื่องลุงก่อนหรือไม่
เรื่องนี้ทางญาติผู้ตายขอความเป็นธรรม
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะครับ

ติดตามจากรายงานครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์นายสมชายจงกาญจนาสุนทรหรือเสริมอายุ หกสิบเอ็ด ปี อาชีพขับเรือทั
สารก่อเหตุชักปืนยิงนายพันนรงค์อ้นจีนอายุ สามสิบสาม ปี อาชีพค้าขายจนล้มลงไปต่อหน้า หลังถูกนายพันชกหน้าเข้าอย่างจัง เมื่อก่อเหตุแล้วได้เดินกลับบ้านไปอย่างใจเย็น เหตุเกิดที่ชุมชนตลาดบ้านบุ ซอยจรัญสนิทวงศ์ สามสิบสอง ย่านบางกอกน้อย
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
หลังก่อเหตุนายสมชายดื่มเหล้าย้อมใจ

พร้อมเผยสาเหตุที่ทำลงไป
เพราะอัดอั้นหลังถูกกลุ่มวัยรุ่นในซอยรังแก่มานานนับปี
จึงจำเป็นต้องพกปืนตลอดเวลา
วันเกิดเหตุถูกวัยรุ่นคนดังกล่าวต่อย
จึงใช้ปืนที่พกไว้ในถุงยิงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
เพื่อฟังความแบบรอบด้านจากการสอบถามนายวชิระสุรสาย
เพื่อนสนิทของผู้ตายและเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
วันเกิดเหตุนายพันธุ์กำลังขี่จักรยานยนต์ออกไปกินข้าว
และเจอกับกลุ่มเพื่อนที่กำลังนั่งดื่มสุราจึงหยุดคุยตามภาษา
แต่เมื่อลุงผู้ก่อเหตุเดินมาถึงเกิดมีปากเสียงกัน
โดยนายพันธุ์ได้เดินไปชกลุงหนึ่งครั้ง
และจังหวะที่กำลังจะชกครั้งที่สอง
ถูกยิงสวนจนล้มลงไปเสียชีวิต
ขณะนั้นลุงยังพูดใส่ผู้ตายอีกว่าจะเอาอีกนัดไหมจากนั้นก็เดินกลับบ้านไปโดยไม่
แส นายวชิระยังเผยด้วยว่าหากเพื่อนไม่โดนยิงคนที่โดนยิงวันนั้นน่าจะเป็นตัวเขาเองเนื่องจากต้นเหตุคือเคยไปจีบลูกเลี้ยงของลุง
แต่ยืนยันว่าไม่เคยข่มขืนตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ส่วนเรื่องที่ลุงบอกว่าถูกแกล้งจนเรือล่ม
ไม่เป็นความจริงเพราะเรือของลุงลำใหญ่มาก
ก่อนหน้านี้ สองถึงสาม เดือนเคยถูกลุงยิง
แต่พลาดไปโดนต้นไม้จึงไม่ได้แจ้งความหรือติดใจอะไร
แต่คาดว่าสาเหตุหลักน่าจะมาจากความโกรธแค้น
ที่ไปยุ่งกับลูกสาวของลุง
ด้านเพื่อนบ้านของลุงเปิดเผยว่า
รู้จักกับลุงมากว่าสิบปีแล้ว
ปกติเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัย

ลุงและวัยรุ่นกลุ่มนี้มีเรื่องกัน
เพราะหนึ่งในกลุ่มนั้นเคยข่มขืนลูกเลี้ยงของลุง
และเวลาเดินผ่านก็มักแซวและมีปากเสียงกันตลอด

เคยมาปรึกษาหลายครั้งว่าจะไปยิงดีไหม
เพราะกลัวจะถูกทำร้ายแต่ก็เคยห้ามปรามไว้
ส่วนความคืบหน้าคดีหลังก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยวัฒน์ศรีอัศวะอมร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจบางกอกน้อย
ได้นำตัวลุงผู้ก่อเหตุไปฝากค้างที่สารอาญากรุงเทพใต้

คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและยิงปืนในที่สาธารณะ
ซึ่งนายสมชายให้การว่าตลอดเวลากว่าหนึ่งปี
เดินกลับบ้านพักช่วงเวลากลางคืน
มักจะถูกกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนพูดจาแซวหาเรื่อง
ท้าตีท้าต่อยอยู่ตลอดเวลา
ด้วยความกลัวจึงไปซื้อปืนมาพกไว้เพื่อป้องกันตัว
แต่ครั้งนี้ผู้ตายนอกจากจะพูดแซวหาเรื่องแล้ว
ยังเดินเข้ามาชกต่อยและทำร้ายก่อน
จึงใช้ปืนยิงสวนไปเพื่อป้องกันตัว
ยืนยันว่าซื้อปืนมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนกรณีลูกเลี้ยงของลุงถูกข่มขืน
ยังไม่มีการแจ้งความเอาผิดแต่อย่างใด
จากนี้ไปจึงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบค้นหาความจริง
ใครผิดก็ว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน